อันนั้นเรื่องของการตุ๋นเงินผ่านทางไลน์ทั้งที่ยังไม่เจอตัว
แต่อันนี้นี่ไปตุ๋นต่อหน้าต่อตาเลยคุณยายวัยแปดสิบแปดปี
ตีสนิทแล้วก็บอกว่ารู้จักกับลูกสาวคุณยายที่ไปทำงานอยู่กรุงเทพ
แล้วก็หลอกออกอุบายให้ยายบอกไปขุดขาหลังบ้านให้หน่อย

ปรากฏว่าพอคุณยายหลงเชื่อไปขุดขาค่ะ
คนนี้เนี่ยเข้าไปในบ้านไปขโมยเงินเก็บของคุณยายทั้งหมดเลย
อยู่ใต้หมอน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
ตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วก็พาไปทำแผนทางผู้ต้องหาเนี่ย
ไปกราบเท้าคุณตาคุณยาย

ซึ่งยายบอกว่าไม่โทษโกรธเครื่องแต่ต่อไปอย่าไปทำกับคนอื่น
กรณีที่มีมิจฉาชีพเป็นหญิงสาว
ขับรถจักรยานยนต์มาที่บ้านนางคำเหมือนและนายอวนสะดาว
ตายายที่อยู่บ้านกันลำพังนะคะ
อยู่ที่ตำบลนาแพงอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่น

และยังออกอุบายบอกว่าเดี๋ยวจะกลับกรุงเทพเนี่ยลูกหลานของยายอยากได้ขาไปกิน
ตายายเชื่อสนิทใจเลยลุกไปขุดขาหลังบ้านมาให้หนึ่งกรัมค่ะ
จังหวะที่ยายคำเหมือนอายุ แปดสิบแปด ปีเดินไปขุดขาแล้วตาก็นั่งอยู่หน้าบ้านแท้ๆนะ
มิจฉาชีพสาวคนนี้ขอเข้าห้องน้ำจากนั้นเข้าไปรื้อค้นในบ้าน
ทรัพย์สินเป็นเงินสดถึงหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทเก็บไว้ใต้ที่นอนของตายายอะ
เขาบอกว่าเก็บหอมรอมริบมาไว้ใช้ในยามแก่เท่า
และจะไว้จัดงานศพให้ตัวเองไม่ให้ลำบากลูกหลานนะคะ
จากนั้นมิจฉาชีพหลบหนีไปดูสิทำได้ยังไง
หลอกคนแก่นี่คุณตาคุณยายแกจะเก้าสิบจะร้อยอยู่แล้วอะ
ต่อมาตำรวจก็เลยติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหารายนี้ได้เมื่อ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ก็คือนางสาวทวันกรแคร์ฝอยอายุ สี่สิบสาม ปี เป็นชาวจังหวัดอุทัยธานี
ล่าสุดก็นำตัวไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
และระหว่างไปทำแผนเนี่ยก็ไปก้มกราบเท้าสองตายาย
อโหสิกรรมกับสิ่งที่เธอทำไปด้วย
ยายคำเหมือนเนี่ยพูดกับผู้ต้องหานะคะบอกว่านี่ไงตอนนี้ก้มกราบ
ยายไม่มีเงินเหมือนกันไม่ได้ทำมาหากินแล้วนาก็ไม่ได้ทำ
ยายไม่ได้ถือโกรธเธอหรอกแต่ต่อไปอย่าไปทำกับใครอีก
ให้กลับตัวกลับใจซะนะคะอะดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ อยู่ง่องเงี้ยคือยังย่ายจ้ะ ยายกับบ่มีหยังคือกันล่ะล่ะอึดๆอยากๆคือกันล่ะหน้าก็บ่ได้เฮ็ด เขาก็ได้ซื้อกิน ยายบ่ถือโกรธหรอก หลังจากทำแผนเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คุมตัวนางสาวทวันกรส่งพนักงานสอบสวนสภ.โคกโพชัยนะคะดำเนินคดีข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถานโดยใช้
ยานพาหนะเพื่อสะดวกในการกระทำผิด หรือพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นการจับกุมค่ะ